คนแถวเนี้ย ไม่ทำไม่ทำ ไม่ไม่ทำให้รู้หรอก ตัวใครตัวเขาแล้วกันนะคะ
นึกว่าไม่ถอดแค่ล้อเดียว คุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมั่งไปดูเรื่องราวของขโมยค่ะ
โจรที่ตระเวนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ค่ะช่วงนี้ทำไมอารวาสเยอะจริงเลย
ที่จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยนะคะแม่ค้าขายหมูปิ้งคนนี้เขาบอกว่าโจรคนนี้เขาตระเวนขโมยนะคืนเดียวเนี่ยสามคันรวด
คืนเดียวสามคัน เออแต่ไม่แน่ใจเอ๊ะใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่านะคะไปดูภาพกล้องวงจรปิดไล่เรียงหลักฐานกันนิดนึง
นี่ค่ะบริเวณตึกที่ห้าสิบบ้านเอื้ออาทรย่านอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ก็จะจับภาพได้แบบนี้นะคะมีผู้ก่อเหตุเป็นชายสองคนอายุประมาณสักยี่สิบห้าปี
สวมเสื้อแขนยาวทั้งสองคนเลยนะคนนึงเนี่ยสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าไว้
ไม่ทราบรุ่นและยี่ห้ออ้อมมาด้านหลังตึกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะ
โดยใช้เวลาในการก่อเหตุเพียงแค่สองนาทีก็คือการปลดล็อกคอรถนะคะ
นาทีเท่านั้นแล้วก็ให้อีกคนที่ขี่รถมาเนี่ยนะขี่ออกไป
มาด้วยกันสองคนใช่ไหมคนนึงเนี่ยถีบรถล็อกล้อออกล็อกคอออก
อีกคนนึงขี่ออกไปผ่านหน้ากล้องวงจรปิดฟิวหายไปเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามคุณนรมน
ภูลเพิ่มพันธุ์แม่ค้าขายหมูปิ้งผู้เสียหาย
คุณนรมนเล่าให้ฟังบอกว่าปกติตัวเองขายหมูปิ้งอยู่ในตลาดแห่งหนึ่งนะ
หลังจากกลับมาจากตลาดก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ข้างตึกแบบนี้
ปกติแล้วก็จะล็อกคอรถเรียบร้อยเลยนะ
ก็มั่นใจว่าตัวเองแบบว่าตรวจสอบดีนะคะ
ซึ่งตรงที่จอดตรงนี้ก็จะมีคนเอารถมาจอดกันเยอะแยะนะแล้วก็จอดกันมาเป็นปีๆก็ไม่เห็นจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อ่า จนกระทั่งตื่นเช้ามาเดินไปที่จอดรถเนี่ยแหละค่ะ มองซ้ายมองขวาเอ้า เอ๊ะ
โดนขโมยไปแน่ก็เลยต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วปรากฏว่านั่นไงจริงด้วยมีคนมาก่อเหตุขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของเธอไปจริง
เธอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจแล้วนอกจากนี้นะคะ
ยังมีผู้เสียหายอีกคนชื่อว่าคุณสุพักแซ่อึ้ง
เป็นอาชีพขายของออนไลน์ ครับ
เขาพักอาศัยอยู่ที่ตึกห้าสิบสามในหมู่บ้านเอื้ออาทรนี่แหละ

พี่สุพักคนนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
สีเทาแดงทะเบียนสามขอไข่กไก่หนึ่งห้าเจ็ดหกกรุงเทพ
ที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ
จอดเอาไว้ตรงบันไดทางขึ้นตึก
ทั้งที่ตัวเองล็อกคอรถอย่างดีเลย

เขาก็เลยไปขอภาพกล้องวงจรปิดดู

เห็นจ่ะว่ามีผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยรุ่นสองคนอีกแล้ว
เสื้อแขนยาวสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ากางเกงขาสั้น
ส่วนอีกคนก็สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเหมือนกันนะ

โดยใช้ครีมตัดโซ่ตัดกุญแจที่ล็อกดิสเบรก
แล้วก็พากันหลบหนีหายลอยนวลไปอีกแล้ว
ส่วนผู้เสียหายอีกคนนึงอยู่ที่ตึกสิบสอง
ถูกขโมยรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีขาวดำ
หมายเลขทะเบียนเก้ากไก่ททหารหนึ่งเจ็ดแปดหกกรุงเทพ
เบื้องต้นผู้เสียหายทั้งสามคนเข้าแจ้งความร้องทุกข์
แล้วก็ยื่นหลักฐานพร้อมกับกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ไปที่สพประตูน้ำจุลาลงกรเพื่อจะใช้เป็นหลักฐาน
อันนี้คือผู้เสียหายสองท่านนะอีกท่านหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีภาพนะคะ
คือเขาจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้สืบสวนเร่งติดตามจับกลุ่ม
แล้วก็นำตัวผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อย
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะคืนเดียวสามคันรวด
ตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันหรือเปล่า
แต่เกิดเหตุเนี่ยตอนกลางคืนแล้วมากันสองคนเหมือนกัน
แล้วในพื้นที่ระแวกเดียวกัน อะเป็นเหตุที่ค่อนข้างจะอุกอาจนะทำแบบนี้แล้วก็เห็นใจผู้เสียหายจริง ถูกต้อง